เรื่องของรถคราวนี้รถใหญ่เลยนะ รถพ่วงในยางระเบิด
ยางระเบิดเสร็จปั๊บก็จะไปไปซ่อมไปซ่อมยางจะไปเปลี่ยนยาง
ปรากฏว่าจังหวะขึ้นแม่เลง อีกเส้นมันระเบิดครับคุณผู้ชมฮะ
จริงคือกำลังจะเข้าไปตรงจุดนั้นอยู่แล้ว
ถ้าเข้าไปอีกนิดไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับผู้ชายในคลิปคือคุณโชคชัยเจ้าของร้านยาง
เล่าบอกว่ารถพ่วงคันนี้ยางระเบิดมาแล้วเส้นหนึ่งครับ
แล้วก็ขับมาให้ร้านเปลี่ยนยางให้
กำลังเข็นแม่แรงไปจะไปยกรถนะครับจู่จู่ยางอีกเส้นหนึ่งมันระเบิดฮะ

คุณโชคชัยเลยนำคลิปนี้มาไว้เป็นอุทหรณ์ให้กับช่างซ่อมรถช่างเปลี่ยนยางทุกคน
ยังไงก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะฮะแต่เราก็ไม่รู้อีกแหละนะ
ว่าเดินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นมาเนี่ยจู่ระเบิดเดี๋ยวดูนะ
จะเช็คได้ยังไงจะตรวจสอบได้ยังไงจะระวังยังไงนะคะ
แต่ก็เอามาให้ดูเพื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
ในชีวิตประจำวันนะคะก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะ